ไปเริ่มกันที่เรื่องการยุติความสัมพันธ์ของคู่รักเมเจ
ก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดค่ะเป็นแฟนบอลที่ญี่ปุ่นนะคะที่รู้เรื่องราวนี้
ก็พร้อมที่จะส่งกำลังใจให้กับเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเมพิชชนาสาขากรดาราสาวชื่อดั

โดยบอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พูดถึงเรื่องการยุติความสัมพันธ์
กับอดีตแฟนหนุ่มเมซิเจชนะทิพย์สงกระสิน
นักฟุตบอลทีมชาติไทยที่คบหากันมานานเกือบสามปีค่ะ
โดยให้เหตุผลว่าเพื่อความสบายใจของครอบครัวทั้งคู่
ซึ่งเมซี่เจนะตอนนี้นะคะก็กำลังเก็บตัว
ฝึกซ้อมอยู่ที่โอกินาวากับทีมคอนซาโดเลซัปโปโร
โดยล่าสุดก็มีข่าวนะคะว่าแฟนบอลของทีมคอนซาโดเลซัปโปโร

ก็พร้อมกันมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม

เจ้าหน้าที่ทีมสตาฟโค้ชรู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะก็เลยร่วมกันส่งกำลังใจให้กับเมซี่เจชนาทิพย์นะคะ
เพื่อให้มีความมุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอลต่อไป
ก่อนที่เจลีก สองพันสิบแปด จะเปิดฤดูกาล ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ